กับพี่นิ้งนิชยานัทหรือว่าพี่นิ้งกุลสตรีนักแสดงดังยุค เก้าสิบ ของเราเนี่ย
นิ้งบอกเลยว่าจริงแล้วเนี่ยสุขภาพถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่นิ้งเคยป่วยเป็นโรคไขกระดูกบกพร่องไม่ทราบเกล็ดเลือดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แฟนก็ร่วมส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลามเลยนะ
ล่าสุดถือว่าเป็นข่าวน่ายินดีเพราะตอนนี้อาการพี่นิ้งดีขึ้นแล้วค่ะ
เชื่อว่าแฟนหนังแฟนละครน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาพี่นิ้งกันดีนะ
พร้อมกับเปิดโอกาสให้นักข่าวได้สัมภาษณ์
หลังจากที่ห่างหายจากวงการบันเทิงไปนานถึง
ปีอะพี่แจ๊คนานมากเหมือนกันเนาะ
คือยุคนึงแกเป็นนางเอกดังของอาร์เอส

เพราะว่าพี่นิ้งเนี่ยเล่นละครปีนึงประมาณแบบ เจ็ดแปด เรื่องอะ
ชอบมากเลยเนี่ยดูตอนนั้นคือสวยมาก
ตอนนี้ก็ยังสวยเหมือนเดิมคุณผู้ชมค่ะ
การปรากฏตัวครั้งนี้ของพี่นิ้งนะถึงแม้ว่าจะดูผอมลงไปบ้าง
ผิวพันธุ์ก็สดใสหน้าตาก็สดใสขึ้น

นี่คือพี่ใหญ่นาวาอากาศตรีพิตินันสามีของพี่นิ้ง
เขาก็เดินทางมาเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะเกี่ยวกับเรื่องราวความรักของทั้งคู่ด้วย
ซึ่งใครหลายคนเนี่ยพอเห็นข่าวนี้ก็จะบอกว่านี่แหละคือรักแท้
หลังจากที่พี่นิ้งล้มป่วยต้องเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น
ไม่ได้สติเลยนะถึงขั้นที่คุณหมอเนี่ยเรียกสามีเลยเรียกพี่ใหญ่ไปคุย
แล้วก็บอกว่าคุณต้องทำใจนะบอกแบบนี้เลย
ซึ่งตัวพี่ใหญ่เองนะไม่ท้อเลยค่ะทำทุกวิถีทาง
พึ่งทั้งคุณหมอพึ่งทั้งธรรมะสวดมนต์ขอพร
ท้ายที่สุดพี่นิ้งก็รอดมาได้ราวกับปฏิหาร
ทั้งคู่เชื่อแบบนี้ว่าเฮ้ยมันเหมือนปฏิหารเลยอะค่ะ
ซึ่งหลังจากผ่านเหตุการณ์เฉียดตายมาได้
นิ้งก็เล่าถึงเหตุการณ์ที่ไม่ได้เล่าที่ไหนมาก่อนเลยนะ
เล่ากับบันเทิงไทยรัฐที่นี่ที่แรกเลยว่า
นิ้งเนี่ยได้กราบเท้าสามีเพื่อเป็นการขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอะไรขอบคุณที่พี่ใหญ่เนี่ยดูแลอยู่ไม่ห่างในช่วงที่ล้มป่วย
คือทุกครั้งที่พี่ทิ้งลืมตาขึ้นมาเนี่ย
ก็จะเห็นว่าพี่ใหญ่เนี่ยคอยดูแลอยู่ข้างกายตลอดเลยนะคุณผู้ชม
และการได้ตื่นลืมตาขึ้นมาและรู้ว่ายังมีพี่ใหญ่อยู่ข้างตัวเนี่ย
พี่นิ้งเนี่ยก็บอกว่าพี่นิ้งรู้สึกมีความสุขแล้วก็แฮปปี้มาก

นิ้งกราบเท้าผู้ใหญ่ ขอบคุณที่ ที่เราได้กลับมาเจอกันเนาะ
มากกว่าคำว่าขอบคุณคือนิ้งกราบเท้าพี่ใหญ่
เป็นรายการแรกนะคะที่บอกว่ากราบเท้าไม่บอกใครเลย
เขาหมดกำลังใจในการจะอยู่ต่อหลายครั้งมากนะครับ
ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวครับผมก็พยายาม พูดให้เขาฟังว่า
เราต้องพยายามยึดมั่นว่าเราอยากอยู่ต่อเพื่ออะไร
ดูแลพ่อแม่อยู่กับคนที่เรารัก ทำในสิ่งที่เราอยากทำ

พยายามให้เขามีจุดยึดเหนียวเอาไว้เขาจะได้มีกำลังใจที่จะไปต่อครับ

แต่มันผมได้พูดได้เลยครับปฏิหารร้อยเปอร์เซ็นต์.
เรื่องนี้ผมตอนแรกผมไม่เชื่อแต่ว่ามันเชื่อจริง
อย่าไปท้อกับสิ่งที่แบบเรามองไม่เห็น
อย่าไปนึกว่าแบบอนาคตเราจะตายอีกไม่กี่วัน
มีโอกาสที่จะเสียชีวิตไม่รู้วันไหน
แต่ทุกคนก็ อย่าไปคิดอย่าไปคิดไม่อยากให้ทุกคนคิดอะ

กับคนที่เรารักข้างๆมันทำให้เรามี energy
แล้วก็แบบรู้สึกว่าเรามีความสุข
กำลังใจจากคนข้างกายกำลังใจจากพี่ใหญ่สาม
สำคัญจริงนะคุณผู้ชมค่ะ
ทั้งนั้นพี่นิ้งกุลสตรีนะคะหรือว่าพี่นิ้งนิชยานัทเนี่ย
ฝากความคิดถึงมาถึงคนคนหนึ่งด้วย

คนนั้นก็คือเจ๊ของเราค่ะพี่แจ๊กกะรีน
พี่มิ้งฝากความคิดถึงมาด้วยเอาไปดูคลิปกันสักนิดนึงค่ะ

แจ็คกี้สวัสดีนะคะ พี่นิ้งจำได้อยู่หรือเปล่า ผมสั้น ผมหงอก แต่ยังเป็นพี่นิ้งอยู่นะ ก็คิดถึงนะคะแล้ว
มินิฮาร์ดให้พี่นิ้งด้วยนะคะ
ขอบคุณพี่นิ้งมากหนูจำพี่นิ้งได้คืองานนี้จริงตอนแรกว่าจะไป
แต่มันช่วงเวลามันช่วงจัดรายการสดพอดีนะคะ

นิ่งแข็งแรงนะคะเชื่อว่าเราได้เจอกันแน่นอนนะคะ
คือแบบพี่นิ้งมาแล้วก็คือเราก็จะช่วยแบบจัดแจงเสื้อผ้า

แล้วก็คือแบบว่ายุคนั้นคือสวยจริง

อย่าว่าแต่พี่แจ๊คเลยที่ยืนอยู่ขนาดข้างสองคนก็ไม่เบา

แต่ว่าดีใจนะที่เห็นพี่นิ้งค่ะก็กลับมาแข็งแรงแบบนี้นะ

แต่ว่าที่สำคัญคือกำลังใจเนาะ